ทีนี้ดิฉันเล่าเรื่องที่คนเขาก็กำลังสนใจอยู่

กรณีที่มีคลิปแชร์ในโลกโซเชียล
ผู้ชายเสื้อสีดำเนี่ยเถียงกับคนถ่ายคลิป
เพราะผู้ชายเสื้อสีดำเนี่ยมีการใช้อาวุธปืนคือปืนยาวเนี่ย
หมาจนตายเพราะว่าหมาเนี่ยมันไปกัดเมียเขา
ทีนี้ก็มีการสืบกันไปสืบกันมา ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อดำเนี่ยครับ
คือตำรวจสพมะขามที่จังหวัดจันทบุรี
หลังจากนั้นคุณเอ๋ยกระแสโซ เชียลเนี่ยรุมประณามกันนะ คะ เออใช่
แล้วกระแสโซเชียลบอกว่าเป็นตำรวจมีปืนยิงใครก็ได้เหรอ

แล้วก็ถามว่าทำเกินไปหรือเปล่า
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยทางตำรวจนายนี้ก็ออกมาขอโทษสังคมแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนค่ะ
เอาไปเลยไอ้ตัวเนี่ยเก๊กานะ

โอ้โหจังหวะที่ยิงหมาเนี่ยคนรักหมาเนี่ยรู้สึกโหหดหูเลย
โหดมากเหมือนกันนะฮะ แล้วเขาก็เขียนข้อความนะในโพสต์
บอกว่าจิตใจคนทำด้วยอะไรถือว่าตัวเองมียศงั้นเหรอ

เหตุการณ์นี้เนี่ยที่เป็นพฤติกรรมของผู้ชายเสื้อสีดำเนี่ย
ยิงสุนัขตัวนี้แล้วก็มีการตะโกนกัน
เห็นไหมหลักฐานพวกปลอกกระสุนเอ่ยอะไรยังอยู่เลย
จุดที่เกิดเหตุนะคะเกิดภายในสวนของบริษัทบ้านอ่าง

คลิปนี้เนี่ยนะคะนางสาวบีเราขอเรียกเป็นนามสมมุติละกัน
เป็นคนงานกรีดยางเขาถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้

ใช่ค่ะซึ่งเธอก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
มีภรรยาของตำรวจในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนน
แล้วก็ถูกเจ้ามาปี๊ดเป็นสุนัขเพศเมียสีดำ
ไม่มีเจ้าของเนี่ยวิ่งไล่กัดจนเมียตำรวจได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ เมียตำรวจเนี่ยมีการวกรถกลับมานะ มาถามหาใครคือเจ้าของสุนัข ครับ
แต่การถามมันถามด้วยคำที่ไม่สุภาพ
ก็เข้าใจแหละว่าทางฝั่งเมียตำรวจเนี่ยก็โมโหด้วยโดนหมากัด
เอออะจนหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการโต้เถียงกัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงตรงนี้หน่อยนะคะ เราคุยกันไม่ลงตัวมันหาเจ้าของหมาไม่ได้เขาจะให้มารับผิดชอบอะค่ะแต่ว่าเขาใช้น้ำเสียง
ด้านของร้อยตำรวจตรีสังกัดสพมะขามที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้รับการร้องเรียนว่ามีชาวบ้าน
คนไทยและแรงงานต่างด้าวถูกสุนัขตัวนี้ไล่กัด
และบางคนก็บาดเจ็บก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ภรรยาของผมถูกสุนัขตัวนี้ไล่กัดจนบาดเจ็บเหมือนกัน
ก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่อนามัย
ซึ่งเจ้าหน้าที่แนะนำว่าต้องคอยสังเกตอาการของสุนัข
และเมื่อภรรยาขี่รถจักรยานยนต์กลับไปตามหาเจ้าของสุนัข
เพื่อจะถามว่าสุนัขตัวนี้เป็นของใครได้ฉีดยาอะไรหรือเปล่านะฮะมันอันตราย
ก็เกิดมีปากเสียงโต้แย้งกับผู้ที่ถ่ายคลิป นางสาวบีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ
และเมื่อหาเจ้าของไม่พบภรรยาก็เลยโทรศัพท์กลับมาบอกเขา
ให้มาดูในที่เกิดเหตุ และด้วยความอารมณ์ร้อนของผมเอง
ผมหยิบปืนยิงสุนัขตามที่เห็นในคลิปผมต้องขอโทษสังคม

ขณะที่ภรรยาตำรวจก็ยอมรับผิดที่อารมณ์ร้อน
และพูดไม่ดีกับฝ่ายคู่กรณีอยากขอโทษสังคมด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนสั่งให้สามียิงหมา
พร้อมกับบอกด้วยว่าเธอเองเป็นผู้เสียหายบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่กลับหาตัวผู้รับผิดชอบไม่ได้ตอนนั้นก็โมโหมากเหมือนกัน
เราได้ฟังทางฝากฝั่งของทางด้านภรรยาตำรวจแล้วก็ตำรวจแล้วนะคะ
ตำรวจสรุปบอกว่าผมอารมณ์ร้อนเองขอโทษ
ทีนี้จากการไปถามชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาดูแลสวนยางอยู่ในจุดที่เกิดเหตุ

ในคลิปที่เห็นตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ปกติแล้วสวนยางพาราแถวนี้ก็จะมีหมามาวิ่งเล่นหลายตัว
แล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะภรรยาของตำรวจเนี่ยถูกหมากัด
ก็มีชาวบ้านถามแล้วว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามีแผลไหม
แต่ว่าภรรยาตำรวจไม่ได้ตอบอะไร
ชาวบ้านบางส่วนเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มีชาวบ้านที่ถูกหมาไล่กัดหลายคน
ซึ่งก็มีทั้งคนเจ็บแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวัน

ก็เลยกลัวว่าจะมีเด็กเล็กรวมไปถึงผู้สูงอายุ
หมากัดด้วยถ้าเกิดยังไม่มีหน่วยงานมาดูแล
แต่ก็อยากให้หน่วยงานมาจับมันไปหรือทำอะไรก็ได้ที่ถูกวิธี
ใช่ชาวบ้านเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยหมาแถวนี้

ภาพมันปรากฏในโลกโซเชียลแบบนี้คนก็หดหู่เลยนะครับ